เอาเป็นว่าดิฉันอยากทานก๋วยเตี๋ยวค่ะคุณชนะ คุณชนะจะเลี้ยงไหมคะ

ได้เดี๋ยวจะจัดให้แต่ก่อนที่จะไปทานก๋วยเตี๋ยวผมมีนี่
ขนมจีนให้ทานกันอิ่มท้องไปเลย
ที่เดิมจังหวัดชนบุรีงานนี้คนเขาก็เยอะเหมือนกันครับ
นี่ที่ร้านขายแบตเตอรี่ทีบีหนองใหญ่แบตเตอรี่ที่นี่หมู่สี่ตำ
ชนบุรีแบตเตอรี่ที่นี่ใช้แล้วใช้ดีใช้กันทั้งปีไม่มีวันหมด
โอ้โหเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
แล้วแบตเตอรี่กับขนมจีนเกี่ยวกันยังไงคะ
เกี่ยวสิครับก็เพราะว่าพี่คนนี้ครับพี่กรณัฐศรีสมัยเจ้าของร้านเขานำอาหารมาเตรียมไว้
ให้รับประทานกันแบบฟรีไม่อั้น
เนื่องในวันพระราชพิธีบรมราชาพิเศษพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
งานนี้เขาก็เตรียมขนมจีนน้ำยาเอาไว้แจกฟรี
ถึงห้าสิบกิโลกรัม เยอะขนาดไหนคิดดูเอาละกัน
ไม่ได้มาแต่ขนมจีนนะครับน้ำยาเขาก็มีให้แล้วก็มีผักให้ด้วย
เหนือจากนั้นพอทานของขาวเสร็จแล้วเขาตั้งโต๊ะน้ำแข็งใสไว้เป็นของหวานทานแล้วชื่นใจ
ให้กับประชาชนที่มาร่วมในงานนี้
ดูสิครับมาเป็นโอ้โหเขาเรียกว่าอะไรตะก้าตะก้าใหญ่
เป็นเข่งเป็นเข่งขออภัยขออภัยเป็นเข่ง
นี่คือผักเนี่ยมาเป็นกระจาด แล้วดูน้ำแข็งใสนี่ครับ
ร้อนแบบนี้นะ โอ้โห ใส่น้ำแดงราดนมใส่
เจ้าของร้านเขาบอกอีกนะครับว่าในช่วงนี้เนี่ย
เป็นวันพระราชพิธีที่สำคัญและยังเป็นวันมงคลของพวกเราทุกคนทั่วประเทศ
และยังเป็นวันคล้ายวันเกิดของตัวเองเขาอีกด้วย

รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนไทย
และขอให้ประเทศไทยนั้นมีความเจริญรุ่งเรือง
หากโอกาสหน้ามีอีกก็จะทำแบบนี้อีก
ไม่เชื่อไปลองฟังเสียงพี่เจ้าของร้านเขาดูครับ
วันนี้ ที่จัดเลี้ยงขนมจีนก็พอดีตรงกับงานพระราชพิธีพระบรมราชาภิเษก รัชกาลที่สิบพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พอดีตรงกับวันเกิดของครอบ
ครัวที่บ้านด้วย หรือว่าได้จัดกิจ
กรรมดีเพื่อสนับสนุนให้ชาวบ้านได้
มาร่วมกิจกรรมกันตรงนี้เป็น
การถวายเป็นพระราชกุศลให้กับในหลวงรัชกาลที่สิบ ได้ด้วยครับ มีอะไรบ้างที่เรามาเลี้ยง ก็มีขนมจีนมีแบบว่าก็มี
เขามาช่วยด้วยอะไรด้วยเอานำขนมจีนมาให้คนละห้าโลสิบโลช่วยกันสนับสนุนตรงนี้ให้กิจกรรมนี้เกิดขึ้นมาได้ ก็ ร่วมร่วมร่วมด้วยช่วยกันเสริมสร้างความดีคืน สู่สังคมครับ

ยังไงซะพอไปทานขนมจีนกับพี่เขาแล้ว
มีโอกาสก็อย่าลืมไปเปลี่ยนแบตกับพี่เขาด้วยนะ

หรือว่ายังไงใครที่แบบว่ารถเสียรถแบตเตอรี่หมดนี่โทรหาคุณพี่เขาได้เลย
ไปเปลี่ยนแบตกับพี่เขาใช้ได้ใช้ดีใช้ได้ตลอดทั้งปีเลยทีเดียวเชียว